ส่วนตอนนี้ไปที่จังหวัดกาลสินก่อนอันนี้ก็ไหม้เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยงงเลยว่าเอ๊ะมันไหม้ได้ยังไงนะคะ
ทีวีเครื่องเก่าวางอยู่บนชั้นสองจู่ระเบิดขึ้นมาไฟลุกพลึบเลยนะคะ
กู้ภัยมาถึงถามเลยเอ๊ะเสียปลั๊กทิ้งไว้หรือเปล่า
เจ้าของบ้านบอกเปล่าเลยทีวีเครื่องนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วด้วยค่ะ
ลุงจำเรียงเป็นเจ้าของบ้านเสียงแข็งเลยนะคะ
ไม่ได้เสียบไม่ได้เสียบปลั๊กทิ้งไว้
คือพี่ต้นถ้าเกิดว่าเสียปลั๊กทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรได้

แต่นี่คือไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วไม่ได้ใช้นานมากแล้วด้วย
ทีวีเครื่องนี้เป็นเครื่องเก่าที่วางไว้บนชั้นสองของบ้าน
นะคะไม่มีใครใช้แล้วแกอยู่บ้านคนเดียวด้วย
แล้วสุดท้ายก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบปังปะทุขึ้นมา
แล้วสักพักหนึ่งหลังจากนั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ขึ้นมาดูชั้นสองของบ้าน
เอ้าตายแล้วไฟไหม้นะคะโชคดีมากเลยที่กู้ภัยมาถึงทัน

ไม่งั้นแล้วอาจจะลุกลามบานปลายไปถึงขั้นว่าไหม้ตัวบ้านก็ได้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ภายในบ้าน
เลขที่ สิบเก้าทับสี่ อยู่ในชุมชนสินค้าเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ
ลุงจำเรียงแกบอกว่าแกอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวปกติแล้ว

ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดวิ่งขึ้นมาดู

ไฟปรารถนาชื่อบ้านแกหรือเปล่าไฟปรารถนาสิบเก้าทับ

แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะคะ
ทีวีรุ่นเก่าเหรอ ทีวีรุ่น เก่า ไม่ สายอากาศเสียบไหมเมื่อกี้ที่ที่เขาบอก

คือถ้าสายอากาศเสียบมันเป็นไปได้ว่าฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา

มันไหม้ได้ไงระเบิดได้ไงนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้จริงเอาออกจากบ้านไปเถอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันระเบิดตุ้มตั้มขึ้นมา
แล้วถ้าท่านไม่ได้อยู่บ้านนะโอ้โหไฟไหม้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ